คุณผู้ชมพาไปที่ตรังกันหน่อยค่ะ
เขามีความเชื่อแล้วก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะคะ
เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวตรังนับถือกันเนี่ย
คือทั่วโต๊ะแหลมทั่วโต๊ะแหลมไปเข้าทรงสาวใหญ่คนหนึ่ง
บอกให้ไปชี้จุดจุดหนึ่ง
ว่าอายุเนี่ยน่าจะยาวนานกว่าสามร้อยปีนะคะ
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่บ้านทุ่งรวงทองเนี่ย
เอาวัตถุโบราณทั้งหมดนะคะมีทั้งหม้อทองเหลืองกระทะทองเหลือง
สูบบุหรี่มีดกริดมีดทองเหลืองขวานทองเหลือง
ซึ่งทุกชิ้นมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ
เอามาเก็บรักษาเอาไว้ที่อบตท่าข้ามชั่วคราว
หลังจากที่หญิงสาวคนนึงนะคะเป็นหญิงสาวในพื้นที่นี่แหละ
ทวดโต้แหลมมาเข้าทรงแล้วก็พาไปชี้จุดให้ชาวบ้านขุด
ริมชายหาดหัวแหลมหยงสตาห่างจากศาลทั่วโต๊ะแหลมประมาณสักห้าสิบเมตร
แล้วก็เจอวัตถุโบราณเหล่านี้ฝังอยู่
นายประหยัดหยงสตาผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่เล่าให้ฟังนะคะว่า
หลังจากที่เขาได้รับแจ้งจากลูกบ้านก็รายงานไปยังผู้บังคับบัญชาให้รับทราบ
ตอนนี้มีการเอาเชือกไปกั้นพื้นที่ห้ามชาวบ้านและผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปโดยเด็ดขาดแล้ว
รอหน่วยงานให้เข้ามาตรวจสอบก่อน
ขณะเดียวกันก็สอบถามร่างทรงถึงอายุของวัตถุนี้นะคะ
ร่างทรงบอกว่ามีอายุสามร้อยเก้าปีแล้วก็สั่งด้วยนะบอกว่า
รอหน่อยเดี๋ยวเดือนกันยายนเดือนเก้าจะมาเข้าทรงอีกครั้ง
คราวนี้แหละจะนำไปชี้จุดที่มีทองคำฝังอยู่ใต้หินบริเวณใกล้ๆกัน

ก็นั่นน่ะสิ ทวดโต๊ะแหลมเนี่ยนะคะจากประวัติที่มีการบันทึกเนี่ยเล่าไว้ว่า
ทั่วโต๊ะแหลมเป็นพ่อค้ามุสลิมที่นำสินค้าจากอินโดนีเซียมาขายในประเทศไทย
ก็จะแวะค้างแรมที่หัวแหลมหยงสตาเป็นประจำ
พอเสียชีวิตไปก็มีเหตุการณ์ที่ชาวเรือและชาวบ้านทั่วไป
ให้ความเคารพบูชาทั่วโต๊ะแหลมมาจนถึงทุกวันนี้
เพราะว่าเรือชาวประมงเผชิญพายุกลางทะเล
แล้วชาวประมงบนบานขอให้ทวดโต้แหลมมาช่วย
พายุมันก็สงบอะค่ะทุกคนก็รอดตาย
ก็เลยมีการสร้างสารสร้างรูปปั้นไว้ที่ริมหาดหัวแหลมหยงสตา
ให้ชาวบ้านชาวเรือเขากราบไหว้ขอพรกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ